โดยแชมป์ฝ่ายชายค่ะเป็นของจักรนาศอินมี
แต่เป็นของพิมมาดาว่องธนวิโมค่ะ
วันสุดท้ายกดไปสองอันเดอร์แซงคว้าแชมป์ด้วยสกอร์รวมสามโอเวอร์ค่ะ
สนามที่สองก็จะแข่งขันกันวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ
ที่เล็กวิวรีสอร์ทแอนด์กอล์ฟคลับจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ